ไฟลายปรับผ้านุ่มเข้มข้นแอนตี้แบคทีเรียผ้านุ่มหอมสะอาด
กำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ

อีกกี่วันเราจะเปิดประเทศกัน

พฤศจิกายนอีกจากตรงนี้อีกยี่สิบวันด้วยกัน
วันที่สิบสี่วันออกเจถูกต้องไหมฮะ
เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะผ่อนคลายอะไรบ้าง
ซึ่งเขาบอกว่าอาจจะเกิดปกติแล้วล่ะ
เพราะว่าวันที่สิบสี่นี้ก็จะมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่ด้วยว่าจะเป็นยังไงบ้าง

แต่ตอนนี้ก็เกือบจะปกติแล้วเพราะว่ารถก็ติดปกติแล้ว

แล้วก็ไปหัวหินมาก็ร้านอาหารคนก็เต็มเป็นปกติ

ออกมาทำมาหากินนะแต่ว่าระวังตัวหน่อยนะ
ไปดูยอดสำหรับผู้ติดเชื้อใหม่ในวันนี้นะคะ
ติดเชื้อเพิ่มเติมในวันนี้เพิ่มเป็นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้ารายด้วยกันนะคะ
วันนี้ต่ำกว่าหมื่น ซึ่งให้หายป่วยเพิ่มค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมวันนี้แปดสิบสี่รายด้วยกันนะคะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า ราย
จำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด รายค่ะ
เราก็น่าจะเปิดได้นะแม่ดูยอดก็ลงแล้วนะ วันนี้ลงมา ยอดผู้เสียชีวิตเหลือแปดสิบสี่ดีใจจังเลยอะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะตอนเวลาสองทุ่มครึ่ง
ก็นายกรัฐมนตรีก็มีการออกมาแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
ในเรื่องของการที่จะเปิดประเทศในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
โดยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวนำร่องจากสิบประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ
ในนั้นก็จะมีที่ท่านพูดก็จะมีเยอรมันจีนอังกฤษอเมริกา สิงคโปร์
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะมีประเทศอะไรบ้าง
ก็คือต้องเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะอันนี้ไม่ต้องกักตัว
แล้วก็ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยแหละค่ะก็จะมีการพิจารณาอนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
แล้วก็เปิดสถานบันเทิงได้รวมถึงเรื่องของการจัดหาวัคซีนให้กับประชาชนชาวไทย
ขณะเดียวกันต้องบอกว่าในโลกออนไลน์เมื่อคืนหลังจากที่มีการแถลงการจบปั๊บ

วันนี้ก็จะเกือบล้านแล้วตอนนี้เป็นล้านแล้วค่ะ เป็นล้านแล้ว
มันต้องเปิดแต่ก็ขอวัคซีนคืออย่างน้อยติดให้มันเป็นเหมือนไข้หวัดไปก่อน

ซึ่งจริงแล้วอย่างที่บอกว่ารายละเอียด
เมื่อกี้รถเมย์ก็ได้อธิบายกันไปพอสมควรว่าการเปิดประเทศเนี่ย

ขออนุญาตทบทวนกันอีกทีนึงนะครับ
พฤศจิกาเป็นต้นไปสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ย
เดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศ
สิ่งหนึ่งที่ผู้ที่เดินทางเข้ามาเนี่ยจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีน

แล้วคุณจะต้องก่อนที่จะเข้าประเทศไทยเราเนี่ยคุณจะต้องไปตรวจนะครับ
แล้วก็เมื่อมาถึงปุ๊บก็จะมีการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง
หากผลเป็นลบก็สามารถเดินทางไปสถานที่ต่างได้

ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน
ถามว่าอยู่เมืองนอกยังไม่ได้ฉีดวัคซีนจะเข้าประเทศไทยได้ไหม

ในระยะแรกเนี่ยนะจะใช้มาตรการดังกล่าวเนี่ย
เพราะว่ากับประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำที่เมื่อกี้เมย์บอกไป
ประกอบไปด้วยอังกฤษซิงคโปร์เยอรมนีจีน

ธันวาคมก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับอย่างกว้างขวาง
ในวันที่หนึ่งมกราคมอ้าวผับบาร์ ธุรกิจกลางคืนทั้งหลาย
เราจะกลับมาเจอกันหนึ่งธันวาคมอย่างที่เมื่อกี้เมย์บอกนะฮะ จะเปิดถึงธันวาคมแต่จะมีภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขเป็นที่เหมาะสมเพื่อสนับสนุนกระตุ้นการท่องเที่ยวนอกจากนี้นายกเขาได้พูดอย่างนี้เมื่อวานนี้ที่คนเขาพูดถึงกันเยอะเหมือนกันคือกล่าวถึงความสำเร็จ
สำเร็จในการจัดหาและการดำเนินการการจัดหาวัคซีน
ที่ช่วยให้สามารถเปิดประเทศได้ตามกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวันของเขา
เขาบอกตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่ายังไง๑๒๐วันเขาจะเปิดประเทศ
แล้ววันนี้ก็ครบตามกำหนดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
รวมทั้งข่าวขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์
เจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนด้วย
แต่วันนี้รัฐมนตรีหลายคนรองนายกคุณเอ่อ
รองนายกก็ออกมาขานรับแต่คุณอนุทินก็เป็นรองนายกคนหนึ่ง
เป็นประโยคเด็ดเหมือนกันฮะเปิดได้ก็ปิดได้
ถ้าแบบว่าตามมาตรการถ้าเกิดเปิดมาแล้ว
หากเปิดแล้วไม่ทำตามมาตรการเราก็มีสิทธิ์จะปิด
อันนี้คือคุณอนุทินเขาบอกคือคุณอนุทินเนี่ย
เขาเผยนโยบายเปิดประเทศหากเปิดแล้วไม่ทำตามมาตรการมีสิทธิ์ปิด
คือคุณอนุทินเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้หลายคนเขาต้องไปฟังเสียงเขาสักนิดนึงไหมฮะ

ก็ไม่มีเสียงคือคุณอนุทินก็บอกเลยว่า
จริงแล้วเนี่ยที่เมื่อวานนายกเขาแถลงการเตรียมเปิดประเทศในหนึ่ง
พฤศจิกายนวันนี้เขาตอบผู้สื่อข่าว
กระทรวงสาธารณสุขจะประเมินอย่างไรหากเปิดประเทศแล้ว
จะมีแนวโน้มกลับมาปิดประเทศอีกไหม
อันนี้คือคำถามที่ประชาชนต้องการจะรู้กันเหมือนกัน นะฮะ
คุณอาทิตย์ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจะปิดหรือจะเปิด
ซึ่งเราก็ใช้มาตรการทุกอย่างอย่างเข้มข้นในแต่ละจุด
แต่ละพื้นที่ของพวกผู้ที่ประกอบกิจการทั้งหลาย
เจ้าหน้าที่และประชาชนต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายและเคารพกฎหมาย
หากเปิดแล้วจะมีการเขียนกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร
หากไม่ทำตามเราก็มีสิทธิ์ที่จะปิด
ซึ่งการติดต่อเชื้อโควิดในสถานบันเทิงเป็นพื้นที่ที่ต้องการเฝ้าระวัง
เพราะมีการสัมผัสใกล้ชิดแล้วก็กรมควบคุมโรคเนี่ยจะหามาตรการ
เพื่อความปลอดภัยในระยะต่อไปอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาวันนี้
คือตอนนี้ภาพรวมของประเทศเรื่องของการฉีดวัคซีน
ตอนประมาณสักวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผู้ที่รับวัคซีนสองเข็มทั้งหมดเนี่ยนะคะมีอยู่ประมาณ
กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบสี่
แล้วก็กลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวค่ะ
ซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยถ้านับเป็นจังหวัดที่มีการฉีดวัคซีนมากกว่า แปดสิบ
ขึ้นไปก็จะมีภูเก็ต ที่เป็นแบบนั้นภูเก็ตได้แล้ว
ส่วนกรุงเทพมหานครจะอยู่ที่ห้า
จุดแปดเปอร์เซ็นต์ กรุงเทพแต่ ก็มีอีกหลายจังหวัดมากๆ ที่ ส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ โอ้โหแต่ภูเก็ตขนาดได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหก็ ยัง
ดังนั้นก็ต้องมีการเร่งฉีดวัคซีนในจังหวัดใหญ่ๆจังหวัดอื่นๆด้วย
เพราะว่าตอนนี้เราเร่งการฉีดวัคซีนได้ค่อนข้างเยอะอย่างวันนี้ก็ฉีดประมาณแบบเจ็ดแสนกว่า
ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าสมมุติเราฉีดวัคซีนกันเยอะโอเคแหละในที่สุดเราก็ต้องเปิดไม่ช้าเร็วก็ต้องเปิด
แต่ประเด็นสิ่งที่ประชาชนเขาขอกลับไปคือขอให้ฉีดวัคซีนให้เยอะที่สุดก่อน
เพราะว่าไอ้ติดอะมันมีโอกาสติดแต่ทุกวันนี้มันติดแล้วมันไม่เป็นอะไรเยอะ

นี่แหละก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะมีการอนุมัติการฉีดในจุดนี้หรือเปล่า
แต่อย่างสมมุติอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าอย่างที่เราดูกันไปอังกฤษก่อนหน้านี้ที่เปิดแล้วประเทศ
เราไม่ได้อยู่ในบัญชีแดงเราจะสามารถเดินทางเข้าไป
เพราะว่าตามวัคซีนที่กำหนดของทางแบบว่ารัฐบาลอังกฤษเอง

แหลปแพนด้าก็พูดไว้ดีมากเลยนะฮะ
เขาบอกว่าจริงแล้ววันนี้
หมอแหลปแพนด้าเพจหมอแหลปแพนด้าก็ว่าอนาคตเนี่ยนะ
ของจะค่อยศูนย์พันไป

โพสต์ข้อความหรือว่าจากการตรวจสายพันธุโควิดของผู้ป่วยเนี่ย สี่จุดสอง ล้านตัวอย่างทั่วโลกนะฮะ
ตอนนี้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ตัวไหนเราก็ที่เรากังวล
เช่นสายพันธุ์มิวแลมด้าอีตาไอโอต้าแคปต้าเอฟซีรอน
ไม่มีตัวไหนแพร่เชื้อแซงสายพันธุเดลต้าได้เลย
คือสายพันธุเดลต้าเนี่ยถือว่าเป็นการแพร่เชื้อที่เร็วที่สุดคลองโรดเนี่ย
แล้วก็สายพันธุ์พวกนี้จริงแล้วมันเกิดขึ้นมาไหมมันเกิด
แต่ในที่สุดวันนี้เพจหมอแหลปแพนด้าเขาค่อยอธิบายว่าเดี๋ยวมันจะค่อยศูนย์พันไปเอง มันจะค่อยๆสูญพันธุ์ไปเอง

ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าต่อต้านเชื้อสายพันธุเดลต้าค่อนข้างดี

เพราะเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเหลือแค่สายพันธุเดลต้าที่ครองโลก
เขาใช้คำนี้เลยนะฮะหรือถ้าจะกลายพันธุ์ก็เป็นลูกหลานของเดลต้า
ก็คือมาจากเดลต้าเป็นตัวตั้งแล้วก็จะเป็นลูกเป็นหลานของเขาออกไป
ตอนนี้ผู้ป่วยรายใหม่ทั่วโลกเนี่ยแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกจากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเดลต้าหมดเลย
เดลต้าหมดเลยแล้วก็วัคซีนที่ผลิตออกมาใหม่ใหม่เนี่ย ก็อย่างที่เมย์พูด
ไว้ต่อสู้กับเดลต้าเลยซึ่งถ้าจะพูดกันแบบตรงไปตรงมาไอ้วัคซีนรุ่นใหม่นะฮะ
บางคนเนี่ยก็มีภูมิจากที่อะไรเคยป่วยมาแล้ว คนที่ป่วยมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีภูมิสูง
อันนี้เรารู้กันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ
รวมไปถึงยาที่ตอนนี้ทั่วโลกกำลังแข่งขันการผลิตเพื่อรักษาโควิด
ปรากฏว่ายาทั้งหลายที่ก็เริ่มการผลิตกันเนี่ย
ซึ่งเขาบอกประเทศไทยเราต้องรีบจองเหมือนกันนะ ประเด็นคือเราจองกันหรือยัง
เราต้องรีบจองยาเพราะว่ายาทั่วโลกตอนนี้ทุกบริษัทยา
เขากำลังแข่งขันการผลิตปรากฏว่าผลการทดลองมันเป็นผลออกมาได้ดีเว้ย
อืมดีต่อไปเนี่ยโควิดเนี่ยจะค่อยค่อยลดความรุนแรง
จนเราสามารถใช้ชีวิตอย่างปกติไม่ต้องไปกลัวมัน ค่ะในอนาคตนะฮะ
แต่นบัตรนาวยังต้องกลัวมันอยู่เพราะสุดท้ายมันก็เหมือนโรคติดต่อประจำถิ่นทั่วไปเลย
เหมือนเหมือนในเพจวันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดเปิดประเทศถูกไหมคุณแม่ก็นักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าหลักสิบคนแล้วเนาะหลักหมื่นหลักแสนอะไรเงี้ยที่จะมาท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
แล้วทางเจ้าที่สาธารณสุขเขาบอกว่าแล้วใครจะเจ้าที่คนไหนจะเป็น

ก็นั่นน่ะแม่สมมุติว่ามาวันละแสนแล้วใครใครเป็นคนตรวจล่ะ
เห็นว่าฉันอ่านข่าวมาสี่สิบบาทอยากซื้อจังเลยสี่สิบบาทอยู่ไหน สิบสี่

นี่ไงของทางองค์การเพศสัตว์
มีการขายกระจายอยู่แปดจุดค่ะ

อย่างไทยรัฐของเราต้องตรวจทุกวันถูกต้องไหม

วันก่อนไปซื้อให้ปียะยังสี่ร้อยอยู่เลย

หัวใหญ่ไม่ไปหาอันเล็กให้อีก

จากทเจ็ดคือวันที่ที่วันที่หนึ่งเนี่ยคือเข้าได้เลย

มีคนเข้ามาวันละแสนคนแล้วทำไงไหม

หมายถึงว่าจะเตรียมคนไว้ทันไหมใช่ไหม

คนก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดมาก
วันนี้คุณไปร่วมแสดงความคิดเห็น

เพราะว่าคอมเมนต์รู้สึกมหาศาลจริง

เมื่อวานนี้ว่าเราจะเปิดประเทศกันหนึ่งพฤศจิกายน
ทางไทยรัฐของเราก็ได้ทำผลสำรวจเหมือนกันว่า

แต่ก็ตอนนี้จริงแล้วเขาบอกโอเคเปิด

เตรียมตัวให้แบบว่าหนึ่งยาเราต้องพร้อม
วัคซีนเราควรจะเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
อยู่ที่ว่ารัฐบาลจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
แม่น้ำหนึ่ง วันนี้แม่น้ำหนึ่งรอดนะฮะ
ซึ่งวันนี้สารไต่สวนกรณีพนักงานคุมประพฤติ
ได้มีรายงานเสนอต่อจากเหตุที่พบว่าแม่น้ำหนึ่งเนี่ย
นางสาวพิรดาธนโชจินดาเนี่ยจำเลย
ยังคงทำการไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องการใบ้หวยอยู่ถูกต้องไหม
โดยการไต่สวนจำเลยแถลงว่าปัจจุบันไม่ได้ไปข้องเกี่ยว
โฆษณาชักชวนให้ผู้อื่นมาเล่นพนันทายผลสลากกินลวก
ไม่ใช่กินแบ่งนะสลากกินรวบตามที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วว่าเห็นว่าไม่มีหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับจำเลยว่า
จำเลยเนี่ยได้เข้าร่วมประกาศโฆษณาชักชวนโดยทางโดยตรงหรือทางอ้อมเนี่ย
ให้ผู้อื่นเข้ามาร่วมเล่นการพนันทายผลสลากกินรวบ
นะครับแล้วก็ไม่ได้เข้าไปประกาศโฆษณาชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นสลากกินรวบโดยลักษณะมีผลประโยชน์ร่วมกับเจ้ามือนี่แหละ
ก็คือจริงก็คือหวยใต้ดินถูกต้องป่ะ
ก็คือหวยใต้ดินที่ซื้อทางออนไลน์ถูกต้องไหมแองจี้
ที่เราจะเห็นกันแบบว่าในออนไลน์เนี่ยแหละ

ทั้งนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้จำเลยเนี่ยกลับไปทำกระทำดังกล่าวสาร
อยากกลับกระทำความผิดดังกล่าวอีก
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามครับกระทำความผิดเกี่ยวกับ

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาแถลงผลการจับกลุ่มสามผู้ต้องหา
หลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางออนไลน์เนี่ย
โดยผู้ต้องหาประกอบไปด้วยนายพระรพลคงทัน
นายโป้งสุขจิตนายสุรศักดิ์หนูศรีใสเนี่ย
พร้อมของกลางเครื่องสแกนสลากชุดคอมพิวเตอร์สิบเครื่อง
ปรากฏตำรวจเขาแถลงมาอย่างนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยสืบสวนเขาพบแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มอันนี้ชื่อว่าผีน้อยลอตเตอรี่
ทุกวันนี้มันมีหลายแพลตฟอร์มฮะมันมีหลายแพลตฟอร์มจริง
แต่นี่ชื่อน่ารักมากผีน้อยลอตเตอรี่ออนไลน์นะครับ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์อันนี้คือ
เป็นเว็บไซต์หลอกขายลอตเตอรี่ให้กับบุคคลทั่วไป
โดยจะนำภาพสลากหมายเลขต่างน้อง
เพราะว่าบางคนบอกเราอยากได้เลขนี้เราหากันไม่ได้
ปรากฏว่าในเพจนี้มีหมดเลย
เพจเลขที่คนเขาหากันเนี่ยมีหมดเลย
ก็จะเอาเลขต่างมาขายผ่านแพลตฟอร์ม
โดยให้ตัวแทนนายหน้าหรือบุคคลต่างเป็นผู้โฆษณาครับ
หากลูกค้าซื้อสลากมาเมื่อลูกค้าเลือกซื้อปุ๊บ
เราก็ต้องได้ ลอตเตอรี่ใช่ไหมก็จะไม่ได้ ก็จะไม่ได้ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ส่งมอบฉลากฉบับจริงให้กับลูกค้า เก็บเงินไปแต่ไม่ได้ ว่าอย่างนั้น
ปรากฏเขาก็มีการไปสืบสวนฮะพบ

เขาสแกนบันทึกสลากแล้วก็จำหน่ายทางเพจแล้ว
ฉบับจริงทุกฉบับนะฮะออกมาจำหน่ายซ้ำไง ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
ซ้ำแล้วซ้ำอีกไงนะครับ
ว่า ผลแบบบางทีถูกอ้าวแล้วใครจะได้เงินล่ะ

โดยคนที่เป็นคนดูแลนะครับ

เขาก็จะไปโฆษณาโพสต์ชักชวนให้ประชาชน
ทั่วไปอ้าวมาซื้อสลากกันอืมนะส่วนโป้งเห็นไหมครับ
โป้งคนที่สองเนี่ยโป้งแล้วก็สุรศักดิ์เนี่ยจะทำหน้าที่เปิดบัญชีเงินฝาก
แล้วก็สองคนจะดูเรื่องเงิน เมื่อเราซื้อลอตเตอรี่เขาปุ๊บ เป็นทีม
เขาก็จะโอนเงินลูกค้าที่หลงเชื่อเนี่ยก็มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันจากการสืบสวนเนี่ย
พบว่ากลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนำเงินในบัญชีเงินฝากของบุคคลอื่นที่เสียชีวิตแล้ว
คือคนที่ตายแล้วเนี่ยไปเอาบัญชีของเขามาแล้วก็มาทำธุรกรรม
รับฝากโอนเงินซึ่งพบว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีรับฝากโอนเงินของคนตายเนี่ยนะ
สิบห้าล้านบาท สิบห้าล้านบาทในระยะเวลาเพียงสี่เดือน
เยอะนะ เยอะ แต่ทุกวันนี้เราก็เห็นแพลตฟอร์มเยอะ เยอะมาก
แต่คุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยในที่สุดแล้วเราเคยชินกับเมื่อคุณได้
อะไรมา เป็นกระดาษมาอยู่กับตัวเราสบายใจกว่าใช่ไหมล่ะ
อย่างคชาพาพาไปดูเนี่ยเทปนี้เป็นใครรู้ไหมแขกรับเชิญแองจี้
ครูปีชา กาญจนบุรีพาฉันไปไหว้พญานาคไง โอ้โห กาญจนบุรี
พญานาคสีดำไงอ๋อตระกูลสีดำนี่เหรอแม่เออ
แล้วที่ไหนไหมตรงไหนที่ไหนคะที่ถ้ำไหนมีถ้ำไหม
ก็เดี๋ยวเนี่ยก็เพิ่งไปถ่ายกันมานี่ไง จะ on air เนาะ
นี้นะก็คือเขาได้จากตรงที่นั่นถูกไหม

นั่นไง ได้

หัวหินตกตกบ้างไม่ตกบ้างแต่ละอุร้อนมาก
แต่ไม่ต้องเทียบเลยกรุงเทพมหานครวันนี้ก็ตกค่ะ
ตอนเช้าแดดเปรี้ยงแม่ตากผ้ากันยิ่งกว่า

มันไม่ใช่แดดเปรี้ยงเนอะมันเป็นร้อนแบบ

มันมันมันระอุเหมือนอบ เพราะตอนแรกเห็นไหมว่าเขานั่งตากผ้าเขาคุยกันว่า

สรุปไลออนล็อกไม่น่ากลัวเนอะ
กลัวเพราะเบา ไปเออเขาก็ตากผ้า เห็นป่ะ
เขาก็ทำนายถูกว่าไลออนล็อกมันแรงไหมมันแรง

ไม่เป็นไรแต่เขาบอกไอ้ต่อไปเนี่ย

ชื่อปาซุ อีกสองค่ะอีกสองค่ะ

ใช่ค่ะก็กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย

พายุนะคะคมปาซุ

บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ใกล้ศูนย์กลางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง

พายุนี้นะคะก็กำลังเคลื่อนตัว
ทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ก็เลยคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนนะคะ
แล้วก็พอเคลื่อนผ่านไหหลำปุ๊บก็ไปขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะ
แล้วก็ช่วงวันที่ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมนะคะ
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ
แล้วก็ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะคะ
มีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ก็เตือนชาวเรือด้วยความระมัดระวังออกเรือก็ต้องดูดีๆนะคะ
ถ้า สองถึงสาม เมตรก็ไม่น่าออกเนาะ ยกเว้นเรือใหญ่นะคะ ก็ว่ากันไปตามนี้
เขาบอกว่าคมปาซุเนี่ยความเร็วศูนย์กลางอยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไลออนล็อกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า แต่อันนี้เป็น ร้อย อื ห้า สิบห้า อันนี้ ร้อย
คมปาซุก็ต้องแรงกว่าเนาะ อะ อืม
ตอนนี้แต่ต้องรอดูว่าพอเข้ามาถึงใกล้ๆพอจะขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยมันจะอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไหม
แผนที่การเดินทางของพายุตอนนี้ฟิลิปปินส์โดนหนักแล้วนะ หนัก
เพราะเป็นพายุโซร้อนก็ต้องความเร็วต้องลอยนะแม่

เพราะเมื่อเช้าแดดเปรี้ยงมากแม่แป๊บนึงโอ้โหสิบเอ็ดโมงเที่ยง

โอ้โหเจ้าของลัมโบกินี่เป็นเศรษฐีใจดีเหลือเกิน

ชื่อคุณอินกะสิดิตนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นใครอะไรยังไง

เอามาค่ะอืม
จริงเมื่อวานนี้มีคนพูดถึงลัมโบกินี่นะฮะสามสิบเอ็ดล้าน
ปรากฏไปชนปุ๊บโอ้โหเขาบอก รถสปอร์ตหรูคันละยี่สิบสี่จุดห้าล้านนะ
บางคนบอกสามสิบเอ็ดล้าน เขาก็ไปถามว่ารถเนี่ยเป็นของใคร
เขาชื่อคุณอินหรือถ้าสมมุติเป็นข่าวปุ๊บ
ขับรถแพงก็ต้องเป็นไฮโซอินนะฮะกะซิดิตเนี่ยนะครับ
แต่หนุ่มอินยืนยันว่าไม่ติดใจเอาความคู่กรณี
เพราะเป็นเหตุสุดวิสัยนี่คุณดูคันนี้

ตัวเจ้าของอาจจะไม่เอาแต่ประกันน่ะ
ใช่คนส่วนใหญ่รถแบบนี้เขาต้อง ต้องมีประกัน

สมมุติประกันรถนิสสันกับประกันแรมโบ

ต่างกัน แต่ปรากฏว่าถ้าสมมติคำถามอันนี้คือคำถามไม่รู้นะ

เจ้าของไม่เอาเรื่องแต่ประกันเอาเรื่องไง

ขอให้ประกันรถกระบะมีประกัน

ใช่ไหมถ้าประกันกับประกันเคลียร์กันเองจบ

แต่ถ้าสมมุติสมมุติว่าคันกระบะผิดอย่างนี้

คันข้างหน้าบอกว่าเขาเป็นคนแบบเป็นเหตุที่ทำให้ข้างหลังเขามาชน

แต่ถ้ากระบะผิดถ้ากระบะผิดแล้วต้องไปเคลียร์กันอย่างนี้
ก็ประกันทางฝั่งแรมโบเขาก็ต้องแบบว่า
ไปเคลียร์ กระบะเพราะว่ากระบะลงมาขอโทษต้องไปเคลียร์ทางนั้น
นี่ไงคนก็ไปกลัวกันไงทุกคนเอาจริงนะ
กลัวว่าประกันจะไปเก็บเงินกับรถกระบะ

ก็มันตามกฎหมายเนอะตามกฎหมายน่ะ คน
ก็กลัวว่าเฮ้ยเขารู้ว่าเขาเขาเป็นคนรวยอย่างนี้เป็นเรา
เขาก็รู้สึกว่าเราจะไปเอาเรื่องเขาถ้ามันเป็นบาปอะไรอย่างนี้นะ

ก็จ่ายประกันในราคาที่สูงกว่าอยู่แล้ว
เขาคือเขายินยอมพร้อม จ่ายอยู่แล้ว อยู่ ที่เครื่องอะค่ะ
เพราะว่าประกันต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ว่าอุบัติเหตุหนักจนรถไม่สามารถเคลื่อนที่ได้
จากที่เกิดเหตุได้นอกจากใช้รถยก

คงไม่สามารถรับผิดชอบกันได้หรอกครับ
คนเห็นเหตุการณ์เต็มถนนประกัน
ภัยยังไงก็ต้องมาขอตำรวจดูกล้องวงจรปิด

จึงไม่มีประเด็นให้เรื่องต้องบานปลาย
ก็ต้องขอชื่นชมเขาอีกทีหนึ่งนะครับ

ประวัติก็เสียไปตลอดการมูลค่าก็คงไม่เหมือนเดิม

ต้องขายในราคาที่ต่ำกว่ารถรุ่นเดียวกันในตลาดแน่นอน

ก็ว่าเป็นไปตามระบบของประกันครับ

กรณีทั้งสองฝั่งเข้าใจกัน

และพี่คนขับเรื่องประกันไม่ต้องห่วงครับ

ก็คืออันนี้ถ้าสมมุติว่ารถเขาเอาไปซ่อม

ทางประกันเขาก็จะไปตามจากคู่กรณีในจำนวนที่ซ่อมไป ใช่

เขาออกพูดเข้าใจอันนี้คือโอ้โหเขาก็น่ารักถูกไหมคะ
เรื่องไม่ติดใจอะไรอย่างนี้ที่เคลียร์กันไป
แต่พอในกรณีในทางประกันเนี่ยที่โซเชียลเขาลงแล้วว่า
ตกลงคือมันเป็นแบบตกลงใจดีหรือไม่ใจดี
เพราะกระบะเขาบอกเหมือนกระบะจะไม่ค่อยมีประกัน

นี่กระบะไม่มีประกันครับ
ถึงมีประเด็นเป็นกรณีขึ้นมา

ไม่เพราะว่ารถเมย์เคยมีกรณีเรื่องของการที่อันนี้ชนอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้เขาก็จะต้องไปดูกันนะในระหว่างชน

สมมุติมีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็จะเอามาเช็คเลยว่า
ใครเป็นคนผิดสมมุติว่าเราเราสมมติถ้าถ้าสมมติเป็นรถเมย์นะรถเมย์เป็นคันข้างหน้านะแล้วถ้ารถเมย์บอกว่าโอเคแล้วเพราะเราอะทำให้ข้างหลังเขาต้องมาชนเราอย่างเงี้ยคือเรายอมรับผิดไปเลยอย่างเงี้ย
หลังเขาก็จะได้ไม่ต้องมาโดน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้แล้วอยู่ในระบบว่าเป็นประกัน
เขาเป็นคนผิดเขายอมรับหมดเลยอย่างนี้
แสดงว่าเขาต้องจ่ายอย่างนี้

เพราะว่าประกันก็คือเขาก็จะมีเขียนเลยอย่างนี้

พอไปสอนอก็มีการตกลงกันกับทางตำรวจ

แต่เดี๋ยวพอเอารถเข้าศูนย์ไปซ่อมเมื่อไหร่

พี่ผัดเคยถูกรถคันอื่นมาชนเรานะ
แต่อันเหตุการณ์นี้ข้อดีก่อนคือเขาไม่ทะเลาะกัน

แต่ของพี่นะพี่ไม่ทะเลาะกับคนที่มาชน
แต่ประกันสองฝ่ายทะเลาะกัน
จนเราต้องบอกว่าให้ให้
คือกลายเป็นเราผู้ประสบเหตุทั้งคู่ต้องห้ามประกัน

อันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าดีว่าเขาตกลงกันได้ใน

ดังนั้นประกันค่าเสียหายทั้งหมดก็ต้องไปคุยไปเคลียร์กับ

ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มีจ่ายจำนวนขนาดนั้น

ต้องอย่างนี้ถ้าผู้รู้ท่านใดทำเกี่ยวกับประกันเนาะ

ส่งหน้าจอท่านอื่นได้ทราบ

ค่อยทยอยจ่าย ครั้งที่แล้วเป็นแบบนั้นเลย ขอให้จ่าย ถ้ารถคันละ
เขาอะค่าซ่อมเท่าไหร่ไงใช่ไง
ซ่อมมากี่ล้านก่อนขนาดรถเบนซ์รถบีเอ็มค่าซ่อมยังเป็นแสนเลยเอ้า ใช่

แต่พอเขาบอกว่าพอการลงเอ๊ะตกลงติดใจหรือไม่ติดใจไง
วัดรถสามสิบเอ็ดล้านแล้วเคลมอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมก็มีส่งมาบอกว่าประกันมีสิทธิ์ตามอำนาจตามข้อสัญญาอะไรอย่างนี้
คือถ้าบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเรื่องแต่ประกันเขามีอำนาจตามพรบ
เสมือนเป็นผู้รับผิดชอบแทนผู้เสียหาย
เมื่อฝ่ายที่ทำประกันไว้เขาก็ต้องรับผิดชอบตามพรบ

ดูกันต่อไปดีแล้วจะได้ขับรถแบบระวังระวัง

ตอนขับรถใหม่นะจะถูกเตือนเสมอว่า
ถ้าเราขับรถชนท้ายใครเราผิด

เขาก็บอกว่าแปลว่าเราอะขับกระชั้นไป

อย่าไปขับชนตูดใครอย่างเงี้ยเราจะผิดเออซึ่งเราก็เราก็ไม่รู้
เหมือนกันนะแต่ถ้าเขาพูดว่าเออก็เพราะว่าเราขับกระชั้น
ไปไงถึงเบรกไม่ทันมันต้องเว้นระยะห่างหนึ่งช่วงคันนะ
เกิดอะไรขึ้นจะได้ทันแบบเนี้ย ทีนี้ลักษณะอย่างเงี้ย
มันจะผิดสถานเดียว เขาบอกเมื่อกี้ที่เขาพูดไง
ว่าหนึ่งตามตามอำนาจของประกันเขาจะต้องไปดูกล้อง
ผิด ก็มีโอกาสต้องจ่ายเงินนะนี่เราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ให้แบบประมาทร่วมนะคะประมาทร่วมก็ไปเคลียร์กัน
อันนี้ก็ไกลเกลี่ยกันไปคุยกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงจริงแล้ว
เขาบอกว่าผลที่เขาได้รับเนี่ยก็คือรถของเขาเนี่ยต่อไปนี้
ก็ต้องขายต่ำกว่าทุนแล้วอะไรอย่างนี้
ก็มีประวัติไปแล้วไงว่ามันโดนชนไงแม่ขายราคาเดิมไม่ได้แหละ

ไปดูที่เชียงรายกันดีกว่าค่ะ

เรียกว่าได้ไปชมลึกถึงโถงบัญชาการด้านในเลยสิบห้าตุลาคมนี้
นายกวีประสมพลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนก็เตรียมความพร้อมค่ะ
ที่จะเปิดให้เข้าชมในพื้นที่ถ้ำหลวงแล้วก็ขุนน้ำนางนอน
หรือว่าสระขุนน้ำมรกฏในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้นะคะ
ภายใต้มาตรการป้องกันและคัดกรองผู้เข้าชมตามมาตรฐานทางสาธารณสุข
โดยจะจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวสี่สิบคนต่อรอบเวลาจะเข้าไปนะคะ
ส่วนบริเวณด้านหน้าถ้ำเนี่ยก็จะมีการนำอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในการช่วยเหลือสิบสามหมูป่ามาวางเอาไว้
รวมถึงจัดนิทัศกาลในสถานที่สำคัญโดยรอบค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอนุสาวรีย์นาวาตรีสมาน กุนันนะคะหรือว่าจ่าแซมศาลาอนุสรณ์สถาน
โดยระยะทางจากปากถ้ำถึงเนินนมสาวลึกประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตรนะคะ
ก็จะใช้เวลาเดินเกือบทั้งวันนะ

เดินเกือบทั้งวันกว่าจะเข้าไปถึงค่ะ

ลึกเนี่ยสองพันสี่ร้อยสามสิบเมตรอะพี่เดินเข้าไป
หากนักท่องเที่ยวเดินเข้าไปในถ้ำประมาณห้าสิบเมตร
อันนี้ก็จะมองเห็นหินงอกหินย้อยที่งดงามค่ะ
และถ้าเดินลึกเข้าไปอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ก็จะถึงโถงห้องที่หนึ่งนะ
ซึ่งนายนรงศักดิ์ก็อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แล้วก็หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล
เขาใช้เป็นศูนย์บัญชาการนะคะในตอนที่มีเหตุการณ์
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปชม
ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดเชียงรายอย่างเข้มงวดมากก็คือ
ฉีดวัคซีนครบสองเข็มอันนี้ต้องมี
ถ้าไม่ได้ฉีดมาต้องผ่านการตรวจหาเชื้อนะคะ
แล้วก็มีใบรับรองมาแสดงให้กับเจ้าหน้าที่คุณถึงจะเข้าไปเที่ยวได้
ขณะเดียวกันนายุทธศักดิ์สุพศร
ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็กล่าวบอกว่า
ภายหลังจากที่นายสุพัฒนภงรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ทางทททเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการมองว่าจะยกระดับเมืองไทยของเราเนี่ย
ก็น่าจะดึงให้คนสนใจมาเที่ยวที่ประเทศไทยได้มากขึ้น
นะเขามีการหารือกันเรื่องนี้ด้วย
กัดอีกนะ ไปอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ กับคุณ หมอ กู้ภัย อันนี้กึ่ง
กึ่งจะเบาสมองกึ่งจะ ลุ้นอยู่เหมือนกันเนาะ นะคะ
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะคะ

มา ค่ะ ทำไมเราวนเวียนอยู่ที่นี่เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปถึงก็พบชายคนหนึ่งนะ

ฝาขวดติดอยู่ที่อวัยวะเพศนะคะ
ก็บอกว่าเอาทำยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะนำออกมาเองได้
เจ้าหน้าที่ก็พากันไปช่วยก็เอาออกไม่ได้ค่ะก็เลยต้องร้อนไปถึง
เจ้าหน้าที่อาสาพยาบาลหมอนะให้การช่วยเหลือสองชั่วโมงนะคะ
ถึงสามารถที่จะตัดแล้วก็นำออกมาได้เนี่ย เป็นอย่างเงี้ยที่เปิดฝาขวดแบบเนี้ยอืม
อุ้ยเธอมันไม่คมเหรอเนี่ย มันคมเท่าตอนนี้ไหม

ที่จริงตัวเต็มมันจะเป็นตุ๊กตาจีนเป็นเด็กจีน

เมื่อก่อนเป็นรูปคนลำใช่ไหมเออฉันเคยได้

เมื่อก่อนไปสักยี่สิบปีเขาจะแจกของชำรวยงานแต่งงานเนาะ
เป็นที่เปิดขวดนะ น้องเขาจะเปิด

เขาถึงมีหมอไงคะคุณพี่หมอถึงต้องมา
ไม่ใช่ก็เข้าใจแต่แบบเวลาใส่เข้าไปเม

แต่พอตอนที่คนเอามาช่วยนอกจากหนึ่งอายแล้ว
สองชั่วโมงแม่ ติดอยู่อย่างนั้น สองชั่วโมงต้อง
มีคนแบบนี้เลื่อยตัดอย่างนี้สองชั่วโมงแม่

เราเห็นแบบนี้หลายครั้งมากนะ

เมืองนอกเองเมืองไทยเองอะไรอย่างนี้

เห็นเป็นข่าวแล้วคุณหมอก็ต้องมาเลื่อยมาตัด
ไม่ใช่ตัดอันตัดแบบหมายถึงตัด
ของที่คุณเอาใส่ไปอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แค่ใส่เข้าไปมันก็เจ็บแล้วหรือเปล่าวะ

แองจี้มันเป็นเหล็กอีบ้ามันเป็นเหล็ก
หนูเคยไปอ่านคุณแม่แต่ตอนนั้นคือเขาจะไม่รู้สึก

อะดรีนาลีนมันหลั่งมากกว่าตอนนั้นมันมันสุขมากกว่าเจ็บ

แต่คนที่เขาแบบพวกมีพฤติกรรมแบบนี้
เวลาคุณหมอเขาแชร์ประสบการณ์เขาเขียนลงในเฟซบุ๊คหรืออย่างนี้

มันก็คงจะเหมือนคนไฟไหม้แล้วยกตู้เย็นได้
ทำอะไรก็ได้ในเวลานั้น

ที่คือหมอลักษณ์เขาชอบพูดตอนทำรายการกับฉันสมัยก่อน

ไม่แต่มันเจ็บยังไงมันก็เจ็บ
เผื่อบางอันมันบัตรทะยงบัตรทะยักษ์เอยอะไรเอ่ยอย่างนี้
อย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่จะได้เอา เวลานี้ไปช่วยคนอื่นเนาะ

ฉันเคยแบบว่าพาเพื่อนไปเล่นพิลึกพิลั่นแล้วต้องแบบว่า

พาไปโรงพยาบาลฉันยังอายอายเธอ

อารมณ์ไหนถึง เออบางทีเพื่อนฉันเป็นฉันก็เคยพาไปที่โรงพยาบาลฉันอายฉันใส่แว่นดำหนาๆแล้วก้มหน้า

เขามารับเธอนะอย่างเงี้ยฉันอายมาก นะคะ นะ เป็นความลับเป็นความลับทั้งคนรู้ทั้งซอยนะ

เขาก็จะมีการแบบว่าไปซ่อมแซมแล้วนะคะ
ที่เราเคยเห็นไปเป็นถนนบนดาวเคราะ

อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะที่ขอนแก่นน่ะนะคะ เก่งเนอะ ทุกคน
ทำคอนเทนต์เก่งหมด จริงจริงต้องยอมรับทุกคนมัน ใช่

ก็คือในต่อตระกูลเจริญเชื้อ
ก็เป็นสมาชิกสภาอบจขอนแก่น

การสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก สามสิบสาม เมตรนั้น

แต่ในช่วงดังกล่าวนั้นฝนตกทุกวันค่ะ
อีกทั้งกลัวว่าจะมีการร้องเรียน

สัญจรผ่านไปมาซึ่งก็จะเริ่มทำต่อ

คนละส่วนจากงบประมาณสิบล้านบาท

สร้างโดยงบประมาณสองแสนบาทค่ะ
ที่ทางอบจขอนแก่นเขาจัดสรรงบมา
ในแต่ละพื้นที่เขาจะซ่อมแล้วนะคะ

ถ้าเกิดว่าคุณยังสร้างไม่เสร็จสักที

เป็นข่าวเป็นกรณีขึ้นมาก็เร่งสร้างอย่าง
รวดเร็วเลยเนอะ

เบรกกันสักครู่ช่วงหน้าผู้จัดการแฉเองเลย

ถึงขั้นใช้คำว่าชั้นต่ำด้วยซ้ำไป

หลายคนเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่แบบ

ยี่แน่เลยหนูอ๋อคุณตอนนี้ช่วงนี้คุณแม่มดเขาถือศิลป์กินเจหลัง

จิกา แม่เอาเอาเลเวลสักสี่สักห้าก็พอไม่ต้องเต็ม
เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนหลังสิบพฤศจิกาว่ากันใหม่
มณ์เอาสำเนียงแบบอ้าวอะไรอย่างเงี้ย เอาเวลาอ่าน ดังปั่นเธอดังปั่น ฉี มาเรื่องกระตุกต่อมขาเมาส์กันอีกแล้ว
หลังจากเพจเฟซบุ๊คจับโป๊ะดาราเนี่ย
โดยระบุว่าได้ไปร่วมงานสัมภาษณ์นักแสดงซีรีส์วายหลายคน
จนกระทั่งสัมภาษณ์นักแสดงชายคนหนึ่ง
ที่กำลังจะโพสต์ลงไอจีหรืออินสตาแกรมเนี่ย
แต่บังเอิญผู้จัดการสาวเดินมาจับแขนอย่างแรง

เพราะมันเป็นเด็กอักกะตันยูชั้นต่ำตลาดล่าง
นี่ไงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
เนาะกระตันทำไม่ค่อยเป็นอะ

เด็กอักขตันยูชั้นต่ำตลาดล่าง
ส่วนวีดีโอทางเพจยังเก็บไว้อยู่
แล้วถ้าคิดอย่างนี้ใครจะไปรู้

ก็คิดว่าจะเอายังไงดีจะโชว์หลักฐานดีไหม
สงสัยว่าต้องวางโทรศัพท์ไว้หน้าห้องน้ำแล้ว
พร้อมทิ้งท้ายไว้ด้วยรหัสโทรศัพท์

ทำเอาหลายคนสงสัยว่าลูกอมฮาร์ดบีด

รหัสโทรศัพท์ลูกอมฮาร์ดบีดหมายว่าถ้าเกิด

ไม่ใช่ไล่ให้ตายไงก็ไม่เจอ
ซีรีส์วายมีหกสิบเรื่องผัดไทยค่ะ

ซีรีส์วายเยอะที่สุดในโลก
รหัสโทรศัพท์ลูกอมฮาร์ดบีด

นักแสดงซีรีส์วายคนนี้ก็คือมีปัญหากับ

สักสองปีที่แล้วเนี่ยก็มีปัญหากับนักแสดงที่เล่นด้วย
เพราะเป็นคนเยอะสิ่งเขาบอกอย่างเงี้ย ที่ไหนอะ
คุณแม่ในตึกคุณไม่มีใครเยอะไหมล่ะเวลาแม่ไปเจอน้องมีใครเยอะไหม
ไม่มีอะ ไม่มีใครกล้าคุณแม่เนอะ ไม่เยอะให้แม่เห็น
ทุกคนน่ารักหมด เห็นไหมตอนนี้ทุกคนฉัน ใช่ นี่ไง นี่
นางอวย นางอวย ทุกคนน่ารัก แต่ก็น่ารักหมดจริงจริง
ไม่หรอกเวลาอยู่กับพี่มดอะเขาใครก็น่ารักกับพี่ ใช่
ตอนนี้คุณแม่เป็นเจ้าแม่แล้วไงใครจะมากล้ามีลิมิเดตกับแม่ล่ะ
ถูกค่ะ อ่านข่าวอื่นเบลล่าค่ะเข้าชุดไทยกับผัดไทยขา
ชุดไทยไปถวายถวายทองเร็วเธออ่าน
แต่คือเด็กในค่ายในตึกแม่ไม่เคยมีพิษส่งกับแม่ใช่ไหม?

ก็มีเนอะแบบมีแบบ แหมมันก็อยู่ด้วยกันบริษัท
มันก็อยู่ด้วยกันก็เห็น มันก็ต้องมีแม่ขอคิวไปรายการไม่ยอมมา

อย่างเงี้ย อุ้ยเองที่ตบปากนะ
ไม่ต้องมาหรอกค่ะฉันสัมภาษณ์คนอื่นไม่ต้องมาค่ะ
ไม่ต้องมาลูกเปลืองไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไม่ก็ถ้าสมมุติเราก็ยังเยอะเลยนึกออกป่ะถ้าน้องเขา

ถ้าคนไหนขึ้นชดเขาว่าลูก

ยๆอย่างเงี้ยก็จะเอาไม่ต้องไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่านข่าวถวายทอง
น้องเบลล่าน้องเบลล่ารานีเจ้าประจำนะคะ

อุปถัมภ์นะในศาสนาพุทธของเราเนี่ย
ให้การอุปถัมภ์ในเสมอนะคะเพราะว่า
เบลล่าล่าสุดนี่ก็เขาบอกว่าได้โพสต์ภาพ
ลักษณะในการกำลังถวายทองคำณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหารนะคะ พร้อมระบุแคปชั่นว่า สมเด็จพระสังฆราชประธานพระราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าถวายทองคำให้ทรงอธิษฐานจิตเพื่อนำไปหุ้มนะคะ
ปลายยอดพระธาตุเชิงชุมที่จังหวัดสกลนครโอ้โหดีจังเลยอะรวมกับคณะนะคะทุกคนก็ไหว้แล้วก็ศรัทธาด้วยนะคะ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะเบลล่ากล่าวสาธุนะคะ อุ้ยดีเนาะ อืมสาธุอนุโมทนา สาธุค่ะเอาละอืม
คนจะต้องแห่ไปซื้ออย่างแน่นอนเพราะขนาดแบบว่าลูกชิ้นยืนกินที่น้องเบลล่าพูดเออไม่ใช่น้องเบลล่าน้องลิ ซ่าพูด น้อง
แป๊บเดียวก็คือแบบว่ากลายเป็นกระแสมากมายทีเดียว

แล้วก็เป็นสื่อบันเทิงของสหรัฐอเมริกา

ลิซ่าได้พูดถึงสิ่งที่เธอชอบ
สิ่งที่จำเป็นต้องมีติดตัวคือสมาร์ทโฟน

แกงกะหรี่ไก่รสจัดค่ะ
แล้วก็ของวินเทจที่ชอบมากเลย
ก็คือกระเป๋าวินเทจแบนซิลิน
งานนี้ทำเอาแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อาหารไทยและของต่างจะแพงขึ้นไหม
คนจะต้องอู้น้องลิซ่าชอบทานอันนี้มันก็จะได้ทาน

ขายได้แบบตอนนี้เงินเข้าทั้งหมดแสนล้าน

อยากให้นางมาถือขวดประกัดให้ฉันจังเลย

ก็คือน้ำจิ้มที่เราเคยกินตอนเด็กหน้าโรงเรียนถูกต้องไหม

คือแบบขายดีจริงถ้าไปเห็นที่บุรีรำจะรู้เลยค่ะว่าแบบโอ้โห
เป็นกระแสแบบเป็นเวิ้งที่ขายแบบลูกชิ้นยืนกินกันเป็นเรื่องเป็นราว
แล้วมีหลายร้านน้ำจิ้มก็จะแตกต่างกันออกไป
ลูกชิ้นก็จะมีบางเจ้าอาจจะมีแบบว่าอะไรที่มัน
บางทีก็จะมีลูกชิ้นหมูไส้กรอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เจ้าก็มีลูกชิ้นเนื้อมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา
ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีพ่อค้าแม่ขายก็จะได้ขายดิบขายดี
แกงกะหรี่ไก่รสจัดจะขายดีนะ
เตรียมตัวเลยนะคะ
ลูกชิ้นนี่อมตะนะอยู่ทุกจังหวัดขายดีทุกจังหวัดจริงนะคะ
เอาไป ช่วงหน้าค่ะน้องโบกับน้องอเล็กซ์ยังไงคะสรุป

จากข้อมูลเมื่อกี้นี้นะคะมีแฟนคลับของน้องลิซ่าแล้วก็ของข่าวใส่ไข่กันก็บอกมา
บอกว่าไม่ใช่แกงกะหรี่ไก่นะคะคือแผนงไก่

อันนี้ได้ข้อมูลมาแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งข้อมูลมาให้กับเราค่ะ

แกงสีแดงอะพะแนงเหรอ?

เขาเรียกว่าตัวย่อกันเพียบเลยจริง
ที่เมื่อวันนั้นเรามีการพูดคุยกันไปใช่ไหมคะ
ว่าตัวย่อน่าจะเป็นใครอะไรอย่างนี้

พระนางช่องดังไม่ต้องรู้ว่าเรา
กันแบบไหนหลังจากมีข่าวซุบซิบกันว่าพระเอกนางเอก
รักกันแบบว่าไม่อยากให้นักข่าวรู้ตัว
ทันได้รู้ตัวกันเลยทีเดียวสายข่าวแอดมินที่อยู่ดีก็หนีเข้าไปเดินช้อปปิ้งอยู่ในห้างญี่ปุ่น
ที่เมื่อวานเราเล่ากันไปอะนะคะนอกจากจะได้เจอนางเอกขายาวแล้วก็มี

อย่างที่บอกอะ เพราะคนเขามารายงานคุณแม่เขาก็เห็นเราเอออะไรยังไงคือทุกวันนี้ก็มีสายข่
พวกคนเขาเป็นรายงานพวกแม่เขาก็เห็นเรา
ด้วยเรื่องพายุนะคะคุณผู้ชมก็อย่างงนะ
พายุมันมีหลายระดับนะ depression เบาสุดนะโซนร้อนคือร้อนอยู่บ้านไม่ได้
พายุนี้ทำให้บ้านพังนะส่วนพายุอันสุดท้าย
รู้ว่ามันจะแรงแค่ไหนเนาะ ค่ะ